อาจารย์เดชา คือในในช่วงสถานการณ์ของวงการตำรวจ
ที่เนี่ยมีขดงคดีอะไรเกี่ยวข้องกับตำรวจเยอะแยะไปหมดอย่างเงี้ย
แล้วได้ผบตรเร็วแบบนี้ดีไหมฮะ
คือได้เร็วดี นะแต่ว่ามันต้องมีระบบคุณธรรม
แล้วก็ต้องมีธรรมาภิบาลนะครับ คือผมอาจจะมุม มองต่างครับ
เพราะว่าผมไม่ได้ไม่เคยรับราชการตำรวจ ผมแบบประชาชน
แล้วประชาชนเขาก็แจ้งมาว่าการแต่งตั้งคราวนี้
ระบบคุณธรรมแล้วก็ระบบธรรมาภิบาลไม่มีเลย
เขาก็มีมติคณะกรรมการกตลเขาก็ประชุมแต่งตั้งกันเมื่อวานนี้อย่างถูกต้อง
บางคนก็สมัครใจบางคนก็ได้รับโทรศัพท์มาแล้วเปลี่ยนเลยนะ

โทรถึงนายกเลยอะ นี่จริงนี่ผมยอมรับเลยให้ฟ้องผมได้เลยอะ

เป็นที่มาของอ่าแต่งตั้งรักษาการหนึ่งชั่วโมงฮะคุณลอยเนี่ยแกเป็น
รักษาการผบตรแค่หนึ่งชั่วโมงอะ กึกกักกึกกักไปแล้วเฮ้ยเลือกไปเลยยังไงไงก็คนนี้
อยู่แล้ว อันนี้ที่ผมได้มานะผมยืนยันเลยฟ้องมาได้เลยครับ เออ เปิด อ่าแล้ว
กล้องวงจรปิดได้เลยครับ ไม่แต่แต่สุดท้ายตอนนี้ก็ก็เป็น
ท่านต่อศักดิ์แล้ว ครับคือความเห็นส่วนตัวในฐานะประชาชนที่
ไม่ได้เป็นตำรวจ เพราะฉะนั้นก็มองแบบประชาชนทั่วไปนะผม
มองว่ามันไม่เป็นธรรมกับคุณลอยคุณหนึ่งถ้าความเห็น
ผมนะผมสำรวจความคิดเห็นแล้วไม่เชื่อทำโพลเลยเป็น
ตามผมไหม มันควรจะเป็นคุณลอยคุณลอยอาวุโสก็ได้ความ
รู้ความสามารถก็ได้ไม่มีเรื่องร้องเรียนอ่าส่วนคุณโจ๊ก
ไม่เลือกไม่เป็นไรเพราะว่าก่อนจะแต่งตั้งก็เอาอะไรอะ
เอาหมายค้นไปค้นบ้านหน่วยคอมมันโดลงอย่างนี้ก็ตัดไปโจ๊กก็ตัดไป
เลยไม่เป็นไรแต่คุณลอยน่ะเขาควรจะได้เป็นไหมอันนี้ฐานะ
ไม่เหมาะสมนะครับ อย่างนี้คือต้องขึ้นขึ้นอยู่กับเจ้าตัวใช่ไหมฮะว่าว่า
ว่าท่านอื่นที่เป็นรองพบตรว่า โอเคไหมไม่หรือว่า ถ้าถ้าทุกคนไม่มีปัญหาอะไรก็ก็ถือว่าจบ อ๋อใช่ใช่
กฎหมายเขาบอกว่า ให้นายกรัฐมนตรีเนี่ย เลือกบุคคลที่มีรายชื่อที่จะ เป็นผบตรได้ให้คณะกรรมการ ครับ
อ่า งั้นคณะกรรมการทุกคนก็ต้องไปพิจารณาตอนนี้คนไหนไม่เห็นด้วยเขาจะมีเขียนไว้ เห็นไหม อืม
อย่างทำไมมติเขาออกมาเก้าสอง ครับ แสดงว่าเก้าคนเห็นด้วย ก็ต้องไปดูที่ว่าที่เขาเห็นด้วยเนี่ย
เขาให้ความเห็นอย่างไร ไอ้ที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยเขาให้ความเห็นยังไง งดออกเสียง อืม ครับ
เขางดยังไงอย่างท่านนายกเนี่ยผมคิดว่าเป็นมารยาทเพราะท่านเป็นคนเสนอชื่อ ท่านก็คงจะไม่ ออกเสียง
แต่ถ้าถ้าท่านเป็นประธานถ้าเกิดคะแนนเท่ากันสามสาม เนี่ยสามสามเนี่ยสมมติเจ็ดคนสามสามเนี่ยนายกนี่แหละ
จะเป็นคนตัดสินว่าจะใครเพื่อสี่สาม สามสี่ไอ้อย่างเงี้ย ดังนั้นผมคิดว่าวันนั้นเนี่ยคะแนนมันคง เกินแล้วล่ะ อ่า ครับ
แต่นั้นทุกคนที่เป็นคณะกรรมการก็สามารถจะลงความเห็นได้ดังนั้นอย่างที่พี่ปีชาพูดก็เข้าใจ
บันทึกเขาจะมีบันทึก รายงานการประชุมอยู่ ดังนั้นต้องไปดูบันทึกรายงานการประชุมว่าทุกคนเนี่ยให้เหตุ ครับ อืม
ให้ผลยังไง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ